กลับมาช่วงนี้คุณผู้ชมคะมันมีเหตุการณ์เกี่ยวกับเรื่องที่นักท่องเที่ยว
ไปเล่นน้ำตามสถานที่ต่างนะคะ
ก็ต้องบอกว่าช่วงนี้มันเป็นฤดูการท่องเที่ยวที่ชาวต่างชาติมักจะเดินทางเข้าไทย
มันก็จะมีเหตุที่เกิดขึ้นเป็นนักท่องเที่ยวจมน้ำในหลายพื้นที่
ล่าสุดไปเกิดขึ้นที่จังหวัดระยองเกาะมันนอกที่รีสอร์ทแห่งหนึ่งนะคะ
เขาบอกว่านักท่องเที่ยวชาวอเมริกันลายนี้เนี่ยเหมือนไปนั่งดูปะการังกับเพื่อนแล้วลื่นถลายค่ะ

ทีนี้ก็มีทางเจ้าหน้าที่กู้ชีพกู้ภัยก็พยายามไปช่วยเหลือนะคะ
กลับเข้าฝั่งประสานรถพยาบาลเนี่ยมาจอดรอรับแล้วเร่งนำตัวส่งโรงพยาบาลแกลงค่ะ
แต่สุดท้าย นักท่องเที่ยวคนนี้เสียชีวิตนะคะที่โรงพยาบาล
ทางด้านของภรรยาผู้เสียชีวิตก็คือนางพะนิดาโพคู่อายุห้าสิบสามปี
เธอเล่าแบบนี้ว่า ตัวเธอสามีแล้วก็มีเพื่อนชาวต่างชาติอีกประมาณรวมกันสี่คน
นี่แหละค่ะนี่คือภรรยาเดินทางมาจากจังหวัดบุรีรัมย์มาพักที่รีสอร์ทนะคะแห่งหนึ่งบนเกาะมันนอก
มากันตั้งแต่วันที่สิบสี่กรกฎาคมนะคะจริงๆจะเดินทางกลับแล้วแหละนะตั้งแต่วันที่สิบหก
ตอนเกิดเหตุตัวเธอเองก็อยู่ในห้องพักแต่สามีกับเพื่อนเนี่ยไปดูปะการังกัน
แล้วเพื่อนสามีก็มาแจ้งว่าสามีเธอลื่นจนสุดท้ายเหมือนจมน้ำค่ะ
เอาจริงคุณผู้ชมนี่ไม่ใช่เหตุการณ์แรกนะคะเพราะว่าเมื่อวันที่สิบสามกรกฎาคมเองก็เพิ่งเกิดเหตุเหตุหนึ่ง
กับนายแพทย์ศักดิพลหรือที่เขาเรียกกันว่าหมอกี้นะคะอายุสี่สิบหกปีถูกคลื่นเนี่ยดูดลงไปจมน้ำค่ะ เนี่ย
และสุดท้ายมาเกิดเหตุซ้ำกับนักท่องเที่ยวอีกนะคะตอนนั้นเนี่ยคุณหมอท่านนี้ก็เสียชีวิตนะคะ
เป็นคนที่เข้าไปช่วยเหลือนักท่องเที่ยวอเมริกันรายนี้นะ
ที่เสียชีวิตตอนไปดำน้ำนี่แหละค่ะไปดูปากการัง
คุณราชังเขาเล่าแบบนี้ที่เกิดเหตุจริงนะ

คือน้ำเนี่ยมันจะเป็นลักษณะระดับน้ำที่เหมือนมันเป็นทางชัน

เดินลงไปชมประกาดังได้นะคะก็ไม่ต้องนั่งเรือ
แต่หลังจากที่เขาบอกว่าเหมือนมีการช่วยเหลือนำตัวส่งโรงพยาบาล
ก็มีการชนสูตรว่าสาเหตุมาจากการขาดอากาศหายใจ
จากการจมน้ำลองฟัง เสียงกู้ชีพดูค่ะ น้ำ นะครับคือ เขาลงไปกับเพื่อน คือลงไปเล่นน้ำเพื่อ ผู้จมน้ำนะครับ คือเขาลงไปกับเพื่อน คือลงไปเล่นน้ำเพื่อที่จะดำน้ำดูปะการัง
ที่ตรงนั้นก็จะเป็นพื้นที่แบบเหมือนเป็นที่ทรายนะครับ เป็นน้ำค่อยๆสโลงไปมีเชิงหินมีเชิงอะไรพวกนี้ครับ แล้ว พอไปถามญาติคือญาติบอกว่าเขาลงไปกับเพื่อน

ผู้ที่จมน้ำนะครับได้จมน้ำลงไปแล้ว
แล้วเพื่อนได้พยายามค้นหานะครับ
แล้วก็นำขึ้นมาแล้วเจ้าหน้าที่ทางเกาะนะครับ
ได้ปั๊มหรือการ ช่วยหัวใจครับปั๊มหัวใจช่วยครับ
อืมนะคะมันเกิดขึ้นแบบหลายเหตุการณ์ติดกันนะนะ
ทีนี้ทีมข่าวของเราก็เลยติดต่อไปถามยัง
นายกเทศมนตรีเทศบาลตำบลสุนทรผู้ค่ะ
นายคเชนแจ่มใสพูดคุยกันผ่านทางโทรศัพท์แล้วค่ะ

คือตอนนี้ท่านนายกเองก็บอกว่ามีความเป็นห่วงนักท่องเที่ยวนะคะ
สั่งการให้เจ้าหน้าที่ในสังกัดเนี่ยสอดส่องดูแลนักท่องเที่ยวหน่อย
และควรจะแนะนำให้สวมเสื้อชูชีพ
เวลาจะไปลงน้ำดูปากการังกันนะคะ
แล้วก็พื้นที่บนเกาะมันนอกเนี่ยมันก็มีรีสอร์ทเอกชน
ได้รับสัมประธานในการทำธุรกิจในส่วนนี้เยอะ
ก็จะมีการประชาสัมพันธ์ให้ช่วยกันสอดส่องดูแลนักท่องเที่ยวให้มากขึ้น
ส่วนผู้รับผิดชอบบนพื้นที่เกาะมันนอก
ก็จะเป็นกรมธนารักษ์กระทรวงการคลังค่ะ
เดี๋ยวจะมีการประสานให้มีการดูแลนักท่องเที่ยวกันต่อไปละ
เพิ่มความระมัดระวังให้มากขึ้นนะคะ